ช่วงแรกมาดูเหตุอาชญากรรมกันก่อนนะคะ

มีคนร้ายบุกเข้าไปยิง
เศรษฐีเจ้าของปั๊มน้ำมันในพื้นที่สะแก้ว

สามีเสียชีวิตเพราะว่ากระสุนไปถูกจุดสำคัญ
เข้าท้ายทอยทะลุที่บริเวณหน้าผาก
ส่วนพันรยาถูกกระสุนตามร่างกายบาดเจ็บสาหัสนะคะ
พลตำรวจตรีทัชชัยปิตะนีละบุตรรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่สอง
พร้อมด้วยพันธ์ตำรวจเอกพิรมจันทราพิรม
ผู้กำกับการตำรวจภูทรเมืองสะแก้ว
นำกำลังเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
จุดนี้คือปั๊มน้ำมันศรีสุวรรณรุ่งเรืองค่ะ
บนถนนเทศบาลหกอำเภอเมืองสะแก้ว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้
ก็คือคนร้ายใช้อาวุธปืนไปจ่อยิงสองสามี

ผู้ชายนะคะฝ่ายสามีคือนายประชาวรทัศน์อายุห้าสิบสองปี
ถูกยิงที่ไทยทอยทะลุหน้าผากหนึ่งนัด
เสียชีวิตคาที่นะคะส่วนภรรยานางปริดาวรทัศน์อายุห้าสิบปี
กระสุนไปถูกกรามแขนหน้าท้องและสะโพก
ถูกไปสี่นัดค่ะอาการสาหัส
หลังเกิดเหตุชาวบ้านเขาก็พยายามเข้ามาช่วยนำตัวทั้งสองคน
ส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสะแก้วนะคะ
พลตำรวจตรีทัชชัยกล่าวว่า
ได้รับคำสั่งมาจากผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคที่สอง

กระทำการโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย
ขณะนี้การสืบสวนสอบสวนคืบหน้าไปค่อนข้างมากนะคะ
การตรวจสอบกล้องวงจรปิดและจากพยานบุคคลในที่เกิดเหตุ
เบื้องต้นคาดว่าคนร้ายไม่น่าจะก่อเหตุเพียงคนเดียว

แล้วก็วางแผนอยู่เบื้องหลังการก่อเหตุนี้ด้วยนะคะ
ส่วนปมสังหารที่ตำรวจเขามองไว้

ประเด็นแรกขัดแย้งเรื่องส่วนตัว
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องคือปัญหาธุรกิจ
เพราะว่าสองสามีพันรยานี้ดำเนินธุรกิจปั๊มน้ำมันอยู่นะคะ
ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบสวนอย่างละเอียด
แต่คาดว่าน่าจะตำรวจให้น้ำหนัก

คาดว่าจะทราบตัวผู้ก่อเหตุได้ในเร็ววันนี้ค่ะ ฟังเสียงตำรวจค่ะ ตอนนี้คดีก็คืบหน้ามากแล้วครับ ประเด็นต่างๆตอนนี้ทางพจวสระแก้วเองก็ กำลังสืบสวนติดตามอย่างใกล้ชิดคิดว่าน่าจะได้ตัวคนร้ายเร็วๆนี้ครับ
ตอนนี้เราได้สั่งการให้ทางชุดสืบสวนเข้าไป ดูแลพยานสำคัญของเราครับแต่แนวทางเนี่ย ค่อนข้างจะแคบลง
ส่วนตัวครับ ศพของผู้เสียชีวิตตอนนี้ส่งไปชันสูตรที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ก่อนที่ญาติจะรับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ส่วนอาการล่าสุดของฝั่งพันรยานะคะ
ก็คือหลังจากที่ถูกย้ายจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระ
แก้วก็คือเป็นโรงพยาบาลในพื้นที่
นำตัวไปรักษาสาต่อที่โรงพยาบาลในกรุงเทพแล้วนะคะ
และเบื้องต้นพ้นขีดอันตรายแล้วด้วยค่ะ